เดี๋ยวดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะครับมีแม่เท่าวัยแปดสิบเจ็ดปีแล้วนะฮะ
มาร้องขอความช่วยเหลือผ่านสื่อมวลชนบอกถูกลูกสี่คนทำร้ายร่างกายและจิตใจ
แถมไล่ออกจากบ้านที่พังงานะฮะหวังฮุบสมบัติจนต้องหนีมาอยู่กับลูกสาวคนโตที่นครศรีธรรมราชครับ
นี่เป็นคลิปที่แม่เท่าวัยแปดสิบเจ็ดปีถูกลูกชายสามคนและลูกสาวหนึ่งคนอารวาสด่าทอนะครับ
แล้วก็ข่มขู่จะเข้าไปทำร้ายร่างกายแล้วก็จิตใจแม่
เพื่อแย่งสิทธิ์การครอบครองที่ทำกินทั้งบ้านแล้วก็สวนยางที่แม่สร้างมานะครับ
แล้วลูกชายก็ไล่แม่ออกจากบ้านที่จังหวัดพังงานะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ
แม่เนี่ยบอกว่าแม่ต้องหนีมาอยู่กับลูกสาวคนโตที่ตำบลนาเคียนอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะ
ลูกทั้งสี่คนก็ยังประกาศจะกลับมาหาแม่อีกครั้งและจะต้องตายกันไปข้างหนึ่ง
ก่อนที่ล่าสุดเมื่อวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาลูกสี่คนยังตามมาถึงนครศรีธรรมราชมาบีบบังคับ
แม่เท่าวัยแปดสิบเจ็ดปีต้องล็อกประตูเหล็กไม่ยอมให้เข้ามา
ท่านผู้ชมครับคลิปพวกนี้ถูกนำมาเป็นหลักฐานนะครับเพื่อร้องให้นักข่าวช่วยเหลือโดยนางกิม
แม่เท่าวัย แปดสิบเจ็ด ปีที่ยังมีสติครบถ้วนได้เล่าว่ามีลูกทั้งหมด หก คนนะครับ เป็นลูกชาย สาม หญิง สาม นะครับ
แต่มีลูกชายสามและหญิงหนึ่งคน ที่หวังแย่งสิทธิ์ครอบครองที่ทำกินเกือบแปดสิบไร่ไป
ทั้งที่ได้ทำพินัยกรรมแบ่งทรัพย์สินให้ลูกทุกคนไว้เรียบร้อยหมดแล้ว
ส่วนลูกสาวอีกสองคนแยกย้ายไปมีครอบครัวอยู่ต่างจังหวัดนะครับ
เท่าบอกว่าลูกสี่คนไม่มีใครสนใจเลี้ยงดูมีแต่ลูกสาวคนโตที่อยู่ที่นครศรี
และลูกสาวที่เรียนจบดรรับราชการอยู่กรุงเทพเป็นผู้ที่คอยส่งเสีย
จนแม่เท่าประกาศว่าจะมอบบ้านและที่ดินของตัวเองที่กันไว้สิบสี่ไร่ให้กับลูกสาวคนโต
จึงสร้างความไม่พอใจให้กับลูกสี่คนจนกลายเป็นเรื่องขึ้น
จากการนี้คำพูดของเขานะ
มีหนึ่งในลูกสาวนะครับอายุ ห้าสิบห้า ปีนางสาวฟาติมานะครับที่คอยดูแลแม่วัย
สิบเจ็ด ปีบอกว่าพี่น้องตามมากดดันแม่ทุกวิถีทาง
ขู่ทำร้ายแม่ถึงขั้นบีบคอแม่บุกตัดกล้องวงจรปิด
แม่ได้รับความกระทบกระเทือนทางจิตใจอย่างหนักหวาดกลัวนอนน้ำตาไหลทุกคืน
ก่อนหน้านี้ได้ร้องขอต่ออายการจังหวัดนครศรีธรรมราช
เพื่อเรียกให้เรียกฝ่ายลูกทั้งสี่คนมาไกล่เกลี่ยแต่ไม่มา
แม่เลยต้องการเปิดเผยเรื่องนี้ให้สังคมรับรู้เพื่อเป็นอุทาหรณ์
จังหวัดพังงาเพื่อขับไล่ลูกทั้งสี่คนออกจากที่ดินของแม่
ไม่จบไม่ลงตัวเขาก็เดินไปที่ร้านน้ำชานะคะแล้วก็ไป ประกาศอะไรที่ร้านน้ำชาอ้างว่าสมบัติเป็นของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ประกาศที่ร้านน้ำชาบอกว่าเขาจะ
มาอีกเขาไม่ยอมให้ตายกันไปข้างหนึ่งเนี่ยค่ะที่ทำให้แม่ยิ่ง
หวาดกลัวขึ้นไปอีก คือหวาดกลัวหนึ่งตอนที่ถูกบีบคอที่ที่ที่ตอนที่ไล่ออกมาจากบ้านแล้ว มาตามมาระรานถึงที่นี่แล้วมาข่มขู่ในส่วนของพี่อะ
คือเขาข่มขู่ที่จะเอาชีวิตจะตบให้ตาแตกจะตบให้แบบอะไรอย่างเงี้ยคือเขาข่มขู่มาตลอด
นอกจากนี้นะครับทีมข่าวของเราก็ยังไปที่บ้านลูกชายของนางกิม
ในพื้นที่หมู่เก้าบ้านบางเอียงตำบลบางวันอำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงา
ซึ่งปกตินางกิมจะอยู่บ้านหลังนี้กับลูกชายคนเล็กนะครับ
แต่ลูกชายคนเล็กจะให้หลานชายและหลานสะพ้ายอยู่เฝ้าบ้านให้
และคอยดูแลนางกิมส่วนลูกชายคนโตจะอยู่บ้านหลังข้างกัน
เราได้คุยกับ นายปากาศิษย์อายุหกสิบห้าปีลูกชายคนโตของนางกิมบอกว่า
ไม่มีลูกคนไหนรวมหัวกันไล่แม่ออกจากบ้านเพื่อหวังฮุบบ้านและที่ดิน
อย่างที่น้องสาวอ้างเลยเพราะที่ดินที่อยู่กันปัจจุบัน
แบ่งให้ลูกทั้งหกคนตั้งแต่ก่อนจะเสียชีวิตแล้ว
โดยลูกสาวสามคนได้ที่ดินที่อยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชทั้งสี่แปลง
เนื้อที่ประมาณสิบไร่เป็นสวนส้ม
ตอนแบ่งมูลค่าไร่ละสามแสนบาทนะครับพ่อแบ่งให้เฉพาะลูกผู้หญิงเท่านั้น
ส่วนที่ดินประมาณสี่สิบไร่ที่อยู่ที่อำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงา
แบ่งให้กับลูกชายทั้งสามคนคนละประมาณสิบห้าไร่
ซึ่งเป็นที่ดินไม่มีเอกสารสิทธิ์นะครับตอนนั้นราคาอยู่ประมาณไร่ละ
บาทจนผ่านมาสามสิบปีจู่น้องสาวสองคน
ก็มาพูดเรื่องฮุบมรดกเรื่องด่าแม่ ซึ่งลูกแต่ละคน
ไม่มีใครคิดหรือทำอย่างนั้นเลยแต่เริ่มมามีปัญหาหลังจาก
น้องสาวคนเล็กออกจากงานที่กรุงเทพแล้วกลับมาอยู่บ้าน
ไม่รู้คุยเป่าหูแม่หรือเปล่าซึ่งแม่เองก็หลงลืม
ตอนนี้ก็อายุเจ็ดสิบปีแล้ว ก่อนหน้านี้เมื่อปี สองพันห้า
ก็ไม่รู้ว่าน้องสาวคนเล็กคิดอะไรได้เอากล้องวงจรปิด
มาติดที่บ้านน้องชายคนเล็กที่แม่อาศัยอยู่ด้วยแล้ว
น้องชายก็บอกเขาให้ถอดกล้องออกออกนะฮะเพราะเป็นบ้านของเขา
ไม่ใช่ของน้องสาวแต่น้องสาวกลับไปแจ้งความดำเนินคดี
ในข้อหารักทรัพย์ซึ่งอายการสั่งไม่ฟ้องจนมาปลายปีที่แล้ว
น้องก็มารับแม่ไปอยู่ด้วยแล้วมาหาว่าพี่ไล่แม่หวังฮุบสมบัติ

ทำเรื่องเลย ไม่ได้ด่าครับเพราะว่าถ้ำคนทุกคนในหมู่บ้านได้เลยครับ อืมเราได้ดุด่าว่าแม่ไหม
เสียใจไหมทำไมเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ทราบว่าศาลได้ออกหมายนัดไต่สวนไปยังลูกทั้งสี่คนแล้วนะครับปัจจุบันทั้งสี่คน อาศัย
อยู่ที่เพชรบุรีหนึ่งคนกรทมหนึ่งคนนนทบุรีหนึ่งคน
พี่ชายคนโตอยู่ที่จังหวัดพังงาในที่ดินเกิดเหตุ
สุดท้ายแล้วเรื่องนี้คงต้องรอให้สารตัดสินนะครับ